มีเหตุระทึกเกิดขึ้นฮะชายหาดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ดี
ก็มีศพมาลอยเกยตื้นแล้วศพอ้าขาอ้าขาอย่างนี้ฮะ
ไม่รู้ที่มาแล้วก็ไม่รู้ที่ไปกำลังไล่ตรวจสอบกันอยู่
ว่าตกลงแล้วเป็นเหตุจากอะไรกันแน่

เป็นไปได้ไหมว่าถ้าหากย้อนไปประมาณสักสัปดาห์ก่อน
เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้
เดี๋ยวนี่มันทะเลนะใช่ไง
น้ำป่าไหลหลากจากพื้นที่ภาคใต้แล้วมันซัดคนจากในเมือง
ลงแม่น้ำลง ทะเลแล้วจากทะเลวนกลับมาอีกที อ๋อ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่ชายหาดแหลมสุย
ถ้าเราไม่ค่อยรู้จักนะว่าอยู่ในพื้นที่ของสุราธานี
ชายหาดแหลมซุยอยู่หมู่ห้าตำบลภูมิเรียงอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครมาจากไหน
แต่อายุน่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าห้าสิบเห็นจะได้ฮะ
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรไม่มีร่องรอยบาดแผล

การเสียชีวิตครั้งนี้สันนิษฐานเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าสามวันฮะ
ตำรวจตรวจสอบสันนิษฐานสองข้อสันนิษฐาน
เรื่องแรกคือเล่นทะเลนั่นแหละอยู่ในทะเลแล้วก็จมน้ำตาย
หรือมูลเหตุที่สองเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเกิดจากน้ำป่าไหลหลาก
ช่วงสัปดาห์ก่อนหลายพื้นที่ภาคใต้เจอแบบนี้
ดังนั้นอาจจะถูกน้ำป่าซัดจากหมู่บ้าน
ลงน้ำจากน้ำลงทะเลและจากทะเลวกกลับมาที่ชายหาดอีกที

ว่าก่อนหน้านี้มีใครแจ้งคนหายเอาไว้หรือเปล่า
หากมีใครแจ้งคนหายก็จะเอารูปประพันธ์สันฐาน
ของผู้เคาะร้ายรายนี้ไปตรวจสอบอีกที
ว่าตรงกับคนที่รับแจ้งคนหายไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่
นี่คือเหตุการณ์ที่จังหวัดสุราธานีครับ